แม่บ้านประจันบาน
Wow. Yeah. ผู้ชายในฝัน
เมื่อวานนี้เราก็ได้พูดคุยถึงตัวตนของแหนม
ในมุมที่แฟนๆ ไม่เคยรู้กันไปแล้ว
แต่วันนี้สองแม่บ้านจะล้วงลึกเรื่องหัวใจกันบ้าง
จะสนุกแค่ไหนติดตามได้เลย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝัน
และแขกรับเชิญของเราค่ะ น้องแหนมรณเดชสวัสดีค่ะ

วันที่สอง ใช่เมื่อวานนะคะเราก็ได้พูดถึงเรื่องตัวตนความเป็นพี่แหนมนะคะ ใช่แล้ว
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่เรายังไม่ได้พูดถึงเลยคือ

ล่าสุดเลยค่ะชื่อว่าเพลงอะไรเอ่ย
เป็นเพลงที่ผมไปอยู่กับค่ายใหม่นะครับ

เพลงรักเพลงแรก เพลงแรก อืมเป็นเพลง
มือนเพลง เหมือนมอบเพลงรักเพลงแรกเพลงนี้ให้กับใครอะไรอย่างเงี้ย เป็นไง

โชว์หน่อยดีกว่า

พร้อมไหมฮะ พร้อม

เพื่ออธิบายความ

ใจ ให้เธอ
วันนี้นี่คือ

เก็บไว้ เพลงของเราสองคน นี่คือเพลงรักเพลงแรกที่ร้องให้
จะฟังกี่หน ก็
ทำเพื่อคนหนึ่งคน และคน
นั้นก็คือเธอ เฮ้ยเพลงนี้มันทำให้คนเป็นบ้าได้อะ

เป็นเพราะหรือมันมันอะไรเนี่ย มันมันแบบน่ารักอะ มันเป็นแบบน่ารักแบบรู้สึกละมุนอะ อ๋อไม่เอามาฟาด เก็บเก็บเก็บเก็บ

โอ้ยแต่เพลง โอ้ย แต่เพลงไม่ใช่ทีม งานครับ

เพลงแรก เอ้ยเราว่ามันแบบดูน่ารักอะ น่ารักก็บอกว่ามัน
ละมุน คือเหมือนกับ แล้วก็ไม่แบบเออดูแบบนึกถึงทะเลแล้วบอกรักกันนะ

ไปจีบหนุ่มๆก็ได้นะ หรือหนุ่ม ว้าว

จีบผู้ชายริมหาด
นั่งนั่งร้องจีบผู้ชายอยู่ เพลงเมื่อกี้เนี่ย คุณผู้ชายควรจะหัดไว้แล้ว ดีงามดีงาม

สาวนะ มันได้เลยมันได้เลย

ตอนนี้มีแฟนยัง ตอนนี้อะครับ สถานะเป็นอย่างไร

มันต้องมีสไตล์ มีสไตล์แบบชอบผู้หญิงเรียบร้อยหรือว่าเปรี้ยว หรือว่าสปอร์ต เออมีสไตล์ของตัวเอง เออ คือแบบ
แล้วแต่สถานการณ์ และ เวลาครับ คือ ได้ ได้ได้หมดแต่คือผู้หญิงมีความสวยในแบบแบบแต่แต่ละคนต่างกันไป อืม ได้หมด อ่า เรียบร้อย เรียบร้อย
แต่เท่าที่สรุปมาได้นะ จะ ออกจะจะออกเป็นแนว ผิวขาว ที่ สรุป ที่ สรุปที่สรุปมาได้ประมาณหนึ่ง ที่ แบบเราอะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบไหนเฮฮา อ๋อชอบคนขาว อืม เน้นเน้นขาว เน้นขาว
แค่นี้สาวๆก็โอเคแล้วแหละเพราะวันนี้เราได้รู้ว่าสถานะหัวใจตอนนี้ ว่าง เออ ชอบ จังเลยชอบจังเลยอย่างนี้ให้อยู่ต่อเลย ถ้าเมื่อกี้บอกมีแฟนแล้วให้กลับเลยนะ โส ด ยัง โสดอยู่ อืมจริงป่ะ นี่ก็โสดกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย

พร้อมกันเลย ใช่ เออ เออ
เอาอย่างนี้เวลานี้เวลาหมดอีกแล้ว จริงๆ
อุ้ยแป๊บเดียวเองอะหมดอีกแล้ว เพิ่งมาเมื่อกี้หมดอีกแล้ว เพิ่งมาเมื่อกี้เองนะ

สองเบรกเลย ได้ได้ได้แต่ไม่ไม่ต้อง
น้องอมน้ำนะ ชอบชอบกลิ่นนี้ชอบกลิ่นนี้ ไม่ให้อาบน้ำเราจะ

จำบ้าง อ่า

เมื่อกี้นางดมแล้วใช่ไหม ขอดมบ้างดมแล้ว